กับวัฒนธรรมนะฮะก็ เริ่มตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์บรรยากาศการเปิดงานเป็นอย่างไรเมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะฮะของการจัดกิจกรรมตลาดที่คลองประดุงกรุงเกษมด้านของวัฒนธรรมนี้ไปดูบรรยากาศกันเลยครับค่ะ ค่ะ
เรียกว่าเป็นตลาดประจำของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไปแล้วค่ะ
หลังผุดไอเดียเนรมิตถนนเลียบคลองผดุงกรุงเกษมเป็นตลาดให้ประชาชนข้าราชการรวมไปถึงสื่อมวลชนเขาได้ออกมาเดินจับจ่ายยามว่าง
ผ่านมาแล้วหนึ่งปี ตลาดแห่งนี้ก็ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องค่ะ
และล่าสุดก็ใช้ชื่อตลาดว่าตลาดวัฒนธรรมสยามเมืองยิ้ม
โดยก็ได้ยกเอาสินค้าที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นของแต่ละวัฒนธรรม มาวางจำหน่ายที่ตลาดให้เหล่าบรรดาขาช็อป
ได้มาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าแบบใกล้ชิด โดยไม่ต้องรองานโอท็อปค่ะ
แถมแต่ละบูธเขายังมีการจัดแสดงโชว์ฝีมือให้ดู เพื่อให้เห็นถึงกระบวนการขั้นตอนการทำ
อย่างบูธของชาวชุมชนไทยทรงดำเขาหัวจีนที่ยกร้านค้ามาจากจังหวัดราชบุรี
มาสาธิตการทอผ้าโบราณให้ดูแบบใกล้ชิดค่ะ ที่สำคัญนะคะ โปรดดูอายุของน้องๆผู้สาธิตค่ะ
เรียกได้ว่าสั่งสอนให้อนุรักษ์วัฒนธรรมกันตั้งแต่เด็กสวนทางกับเด็กในยุคโซเชียลไปเลยค่ะ
แต่ที่ดูเหมือนจะสร้างความสนใจก็คงหนีไม่พ้นบูธเครื่องปั้นดินเผาค่ะ
เพราะน้องแบงค์น้องบูมนักเรียนจากโรงเรียนวัดโสมนัสที่ใช้เวลาหลังเลิกเรียนมาเดินเล่นตลาดวัฒนธรรม
ที่น้องแบงค์เขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาเดินตลาด
และพอมาเห็นคุณลุงเขานั่งปั้นดินอยู่แบบนี้ น้องๆเขาเลยอยากจะขอลองปั้นดูบ้างทำไปทำมา
หน้าตาเลยออกมาแบบนี้ แม้จะไม่ได้สวยงามแบบมืออาชีพ แต่ก็สร้างความสุขและรอยยิ้มให้ทั้งผู้หัดทำและผู้สอนค่ะ
และถ้าใครสนใจอยากจะลองมาสัมผัสกับตลาดวัฒนธรรมแบบใกล้ชิด ก็สามารถเดินทางมาอุดหนุนได้ค่ะ
เพราะตลาดวัฒนธรรมเขามีจุดเน้นในแต่ละสัปดาห์ไม่เหมือนกัน
โดยก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเอาสินค้าตามท้องถิ่นต่างๆทั่วประเทศมาจำหน่ายไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน